เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันไหว้
ชาวจีนเขาบอกว่าเป็นวันสาจับใช่ไหมฮะ

ตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีน
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไหว้พระขอพร

ตอนนี้คุณพิมรจิตเอื้อวงชัยครับ
ไปติดตามบรรยากาศการไหว้พระขอพร
อยู่ที่วัดบรมราชากาญจนาพิเศษ
ติดตามพร้อมกันกับคุณพิมรจิตเลยครับ
จุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้นะคะ
เป็นจุดแรกเมื่อประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน
เดินทางมาถึงแล้วก็จะมีการไหว้ฟ้าดิน

ก่อนที่จะมีการเริ่มพิธีการต่างๆค่ะ

และเสริมดวงชะตาก่อนวันปีใหม่ของชาวจีน

หลายครอบครัวยังมาทำบุญเสริมดวงชะตา
เนื่องในวันเริ่มต้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนด้วย
มีทั้งบูชาเทียนเสริมโชคลาภหน้าพระประธาน
ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการส่องแสงสว่างให้
ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง

เพื่อปลดปล่อยความทุกข์ความโศกต่างให้ลอยไปกับน้ำ

อีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้คนต่างให้ความสนใจ
ก็คือการปิดทองพระประจำวันเกิด

เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ

ต่างพากันสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง
สีสันสดใสตามความเชื่อที่ว่าเป็นวันเริ่มต้นปี

เพราะเป็นวันที่ได้อยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
มาทุกปีเทศกาลนะคะ ค่ะ
ตุจีนแล้วก็บางทีปีชงหรือมาแก้หรือว่าสะดวกเดินทางมา
ก็จะมาทำบุญบ่อยอะค่ะ
ส่วนพิธีแก้ชงตามปีนักศัตริย์ฝากดวงชะตาให้เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะคุ้มครอง
ด้วยการบูชาชุดสะดอกเคราะห์แก้ชงชุดละหนึ่งร้อยบาท
เขียนชื่อนามสกุลอายุวันเดือนปีและเวลาเกิด
พร้อมทูบสามดอกแล้วนำไปไหว้เทพเจ้าไทยสวยเอี๊ยะ
คุ้มครองดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัย
และเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปีค่ะ
พิธีแก้ชงส่วนใหญ่จะเริ่มในวันชิวหยี
หลังวันตรุษจีนหนึ่งวันซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่เก้ากุมภาพันธ์
โดยในวันที่ แปด กุมภาพันธ์วันพรุ่งนี้

เพราะเชื่อว่าเป็นวันที่ทุกคนมีดวงชะตาที่ดี
และเป็นวันแห่งความมงคลค่ะ
และตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสามชั่วโมงเศษนะคะ
ที่จะมีการทำพิธีไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ

ติดตามได้จากคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภไฉสิงเอี๊ยะ
เป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนให้ความสำคัญมากที่สุด
ในการเริ่มเข้าสู่ปีนักศัตริย์ใหม่

จะช่วยโดนบันดาลความมั่งมีศรีสุข

ค่ำคืนนี้ที่วัดบรมราชากาญจนาพิเศษอนุสร
จะจัดพิธีไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภ

คือช่วงกลางดึกของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สอง

ไปจนถึงเที่ยงคืนห้าสิบเก้านาที

ในค่ำคืนที่จะค่ำขึ้นปีใหม่

ก็จะมีการสวดมนต์
เจริญชัยมงคลคาถา
แล้วก็เกี่ยวกับไหว้สักการะขอพร
รับองค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
เพื่อเป็นความสิริมงคล
แล้วก็รับสิ่งที่ดี
ในการที่จะข้ามปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นั่นเอง
เครื่องไหว้ในพิธีจะประกอบไปด้วย

ทองเปรียบเสมือนการได้เงินเป็นถุงเป็นถัง
ส้มสี่ลูก ทูบห้าดอก และเทียงเถาจี้
หรือกระดาษไหว้ขอพรให้มีความแค้วคลาดปลอดภัย
จากนั้นนำขึ้นไปไหว้พระประธานพร้อมฟังสวดพระพุทธมนต์
เอี๊ยะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
เชื่อว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภจะเสด็จลงมาทางทิศตะวันออก
ตามปฏิทินชาวจีนโบราณค่ะ
เราจึงต้องเอียงตัวมาทางทิศตะวันออกค่ะ
เพื่อขอพรเรื่องโชคลาภให้เงินทองไหลมาเทมาค่ะ
หลังจากขอพรเสร็จแล้วนำกระดาษทั้งหมดไปเผาไฟ

ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดี
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
คาดว่าเวลาประมาณห้าทุ่มในค่ำคืนนี้นะคะ
จะมีประชาชนทยอยมาเพื่อไหว้ขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
เทพเจ้าแห่งโชคลาภกันเป็นจำนวนมาก
เราจะกลับมาติดตามบรรยากาศอีกครั้งในครบข่าวดึก
พิมรจิต เอื้อวงชัย ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ค่ะ
ขอบคุณสาวหมวยทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ก็ติดตามกันต่อซึ่งจะเริ่มไหว้ช่วงห้าทุ่มของค่ำคืนนี้
ก็คงมีบริการมาฝากกันในช่วงของครบข่าวเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ